คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องความรักของคนในวงการบันเทิงค่ะ
หลายคู่หลายคนเนี่ยหลายคนก็เชียร์

เชียร์ก็ตามแต่นะคะไม่สู้กับที่บ้านเชียร์

จะพาไปดูนะคะคู่รักหลายคู่นะคะที่พ่อแม่ไฟเขียวผ่านตลอดลอดไปเลยล่ะค่ะ
คู่แรกเลยนะคะน้องมินพิชยาอย่างที่บอกไปนะคะนี่เขามีแฟนหนุ่มนะคะ
คุณโอ๊ตพิทักษ์คนนี้เนี่ยดิฉันเจอตัวจริงแล้ว
หล่อมากสูงสมาร์ทที่สำคัญทำธุรกิจคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็มีมุมหวานออกสื่อให้ดูกันบ่อยล่าสุดวันเกิดมีนไง
ฉันไปเจอคู่เขาในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันที่ไหนเดี๋ยวถามได้

เขาก็หวานเขาก็กระนุ้งกระนิ้งดี
พงหยิบผักแบบมาดูให้กันอะไรอย่าง
ว่าเออเย็นนี้ทำอะไรกินดีแบบนี้

เข็นรถเข็นไปใกล้เขามากเลยอะไปเฉียดเขามากเลยอะ
จะรู้ทันทีว่าเป็นใครใช่ไหม ไม่เป็นไร

นี่ภาพวันเกิดนะหลายคนตก

เหมือนภาพของ การแต่งงาน มากกว่า มัน อลังการมากเลยอะ
แต่ยังไม่นะคะและที่สำคัญค่ะ
นี่เขาหอบดอกไม้ไปเตอร์ไพรส์ถึงที่บ้านเกิดมีนที่ขอนแก่น

ไปดูกันต่อนะคะอีกคู่หนึ่ง ใช่ค่ะยังมีอีกคู่นึงนะถึงแม้ว่าจะเปิดตัวกันแบบสดๆร้อนๆแต่บอกเลยนะคะว่าความหวานของคู่นี้นี่กำลัง
ไปได้สวยเลยสำหรับเกรสการกล้า
ก็หนุ่มนิกหวานใจนอกวงการแฟนของเขาก็หล่อไม่แพ้กันคุณ
ที่สำคัญคือคู่นี้เนี่ย
ยังไม่มีรูปที่ทั้งคู่ไปเจอผู้ยงผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย
แต่ภาพฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามสิบสองปีของสาวเกรส
นี่บอกเลยนะคะว่าโอ้โหจัดใหญ่ไฟกระพริบมากเวอร์

ฝ่ายชายนี่เซอร์ไพรส์หนักสุดเลยนะ
ที่สำคัญคือตอนที่เขาร้องเพลงแล้วมองตากันเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนอยู่ในงานแต่งมากกว่าอยู่ในวันเกิดอีก

แล้วหนุ่มนิกนี่แบบละสายตาไม่ได้เลยคือดีงาม

จริงอีกนิดนึงก็เข้าวงการบันเทิงได้แล้วนะ

ติดที่เขารวยรวยไปหน่อยอะ

ดีไหมเอาปิดท้ายดีกว่ากับคู่รักป้ายแดง
เปิดตัวทีความพุ่งกว่าเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลย
สาวแพรวาไงกับหนุ่มหน่องธนาไงคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เขาอายุบอกก่อนนะเขาอายุห่างกันเนี่ยแปดปี
แต่ว่าอายุห่างกันเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหานะคะ
เห็นความหวานตามสไตล์หนุ่มติ๊ดของหน่องเนี่ยนะบอกเลย
มักจะโพสต์ภาพแบบมุมแบบกุ๊กกิ๊กออกสื่อนะ
ไม่ใช่แบบรูปสวยงามอย่างเดียวแต่มีภาพแบบว่าความเป็นธรรมชาติแบบนี้
แกล้งกัน ใช่ให้พวกเราเนี่ยได้เห็นด้วยนะคะ
โดยเฉพาะอะไรวันใหม่ไงตอนนี้กลายเป็นเพื่อนสาวเพื่อนซีกันเรียบร้อยแล้ว

ส่วนทางฝั่งของบ้านแพรวาโอ้ยบอกเลยว่าหน่องเนี่ยนะ
เขาเข้านอกออกในได้เพราะว่าอะไรคุณแม่เนี่ย
บอกเลยว่าให้คุณหน่องนะเป็นสารถี
รับส่งติดตามตัวไปเลยดูแลไปเลยนะคะ
มีเสียงให้ฟังด้วยนะเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงค่ะ
ได้เจอค่ะเพราะว่าพี่หน่องก็ไปรับไปส่งบ่อย
เพราะคุณแม่ก็โอเคค่ะ ผ่าน
อีกนิดนึงคงขายรถแล้วค่ะเพราะว่าพี่หน่องไปรับประส่งตลอด

ไม่ได้ไม่ได้เราต้องขับเองบ้าง ค่ะ อืม นะคะ ก็เป็น คู่รักต่างวัยที่ โอ้โฮน่ารักมากเลย